และงานเดียวกันคุณผู้ชมค่ะเจออีกหนึ่งสาวสวยนะคะ
สไตล์นางแบบคุณเข็มละพัสรดา
ชื่ออาจจะไม่คุ้นหรือว่าคุณเข็มรุจิรานั่นเองนะคะ
ถามประเด็นร้อนหน่อยเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยถูกเมาส์ว่าเป็นดาราสาวที่ถูกพ่นสีดำด่าเนี่ย
บ้านนี้ตกใจเลยจุดอยู่
ไม่สีดำมันสีแดงเออบ้านนี้เออจุดอยู่
ภายหลังเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงว่าเป็นฉากในละครไม่ได้มีใครมาด่าเธอหรอกค่ะ
แล้วนอกจากนี้ค่ะก็มีเรื่องที่เธอโพสต์ข้อความร่ายยาวมาเลยทำนองว่ามีสาวรุ่นใหญ่คนหนึ่ง
การศึกษาก็ดีนะตามหึงตามหวงสามีไม่มีหยุดไม่มีสิ้น
แล้วมาหึงใครก็มาหึงกับเธอนี่แหละแล้วก็เพื่อนของเธอด้วย
งานนี้คนก็โยงไปว่าสาวใหญ่คนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคุณธัญญาธัญเรศหรือเปล่า
เข็มก็เลยบอกเลยรีบบอกเลยว่าตอนที่เธอโพสต์นี้นะคะ
โกรธที่เธอและเพื่อนของเธอถูกมองแบบนั้นทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริง
แต่ขอยืนยันตรงนี้ว่าไม่ใช่พี่ธัญญาและเป๊กสัญชัยแน่นอนค่ะ
เข็มว่าเข็มไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
โดยเฉพาะเพื่อนเข็มทำไมเพื่อนเข็มจะต้องขอโทษ
เข็มคิดว่าเข็มก็ไม่มีอะไรจำเป็นต้องพูดอะเข็มพูดไปหมดแล้ว
ได้ว่าวันนั้นที่เข็มพูดคือแบบเฮ้ยเพื่อนเข็มไม่ผิด และตัวเข็มไม่ผิด

แล้วก็เจอพี่ย่าก็ไม่ได้เออก็เอิงเอยเอิงเอย
เข็มก็เงยของเข็มก็พี่ย่าก็ไม่ได้พูดอะไร ไม่ ใช่เป็นพี่ก็
ใช่พี่ธัญญาค่ะ สรุปไปไม่ใช่พี่ธัญญานะคะ